มาดูเรื่องทางคดีที่ตั้งต้นจากการขยายผลเว็บพนันออนไลน์
นำไปสู่ตัวละครสำคัญน้องมินนี่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นนารีพิฆาต
ออกหมายจับทั้งตำรวจและพลเรือนยี่สิบสามคนแล้วก็ออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
คือมีการขยายผลไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ที่บอกว่าสื่อมวลชนรับเงิน
ทีนี้ต้องตรวจสอบเส้นเงินว่าเงินที่สื่อมวลชนรับมา
รับมาในลักษณะไหนเข้าข่ายเป็นความผิดไหม
จะมีการเชิญสื่อมวลชนเจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ดนักข่าว
แล้วก็อีกหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบสมาคมสื่ออย่างนี้ค่ะ
มาพูดคุยสอบถามเรื่องของเส้นเงิน

ปรากฏว่าเงียบกริบเลย

ไม่มีนักข่าวมาให้ปากคำที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้นะคะ
แล้วเนี่ยนักข่าวก็ไปรอสังเกตการณ์ว่า

ก็ไม่มีอันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะ

วันนี้ก็ข้าราชการทำงานวันสุดท้ายเนาะ ใช่

คำถามคือหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้

เพราะว่าคดีมันยังไม่จบคดีมันต่อเนื่องมันเริ่มต้นมาแล้ว
ทำต่อไหมหรือจะยังไง เราได้คุยกับพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจิน
ท่านบอกว่าคือวันนี้ยังไม่ได้มีใครมาให้ปากคำอะไรเพิ่มเติม
ในส่วนของกลุ่มนักข่าวก็ยังไม่ได้มา

ทีนี้ขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการเป็นผู้พิจารณา
ส่วนกรณีพลตำรวจรีสำริดเกรดแย้ม
ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เกษียณอายุราชการวันนี้

มีรองหัวหน้าคณะทำงานอยู่
รับผิดชอบแทนได้ทำแทนได้
ซึ่งก็ทางพลตำรวจรีสำริด

ก็มีคนที่รับไม้ต่อได้เรียบร้อย

เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามาสอบปากคำ
ตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการชุดทำงานที่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ให้ลงมากำกับดูแลคดีต่อด้วยค่ะ
คณะทำงานก็มีรองหัวหน้าคณะทำงานอยู่ก็เดี๋ยวก็รับผิดชอบแทนได้
ในภาพรวม ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มบัญชีม้าในคดีที่เกี่ยวข้องกับมินนี่เนี่ยนะ
ที่ตำรวจขยายผลแล้วก็มีการจับกลุ่มตัว
หลายคนได้รับการประกันตัวออกมาแล้วครับ พี่มิ้วคุณผู้ชม ค่ะ
ในขณะที่บางคนก็พูดตรงๆว่าไม่มีเงินไม่มีตังค์ประกันตัวฮะ

อย่างเช่นครอบครัวของคุณแสงเดือนคุณยุภาพรครับ

และกลับถึงบ้านเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
พี่ตินักข่าวของเราเนี่ยก็ตามติดความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราครับได้พาสามีของนางแสงเดือน
แล้วก็นางยุภาพรไปขอความช่วยเหลือจากยุติธรรมจังหวัดเลย
ระหว่างที่กำลังทำเรื่องอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่า
มีข่าวมาบอกว่าจะมีคนไปประกันตัวทั้งคู่
สามีก็เลยยกเลิกเลยครับแล้วรีบกลับบ้านไปรอภรรยาทันที
ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลวงหรือข่าวปลอมยังไง
และวันนี้ครับพี่ติไปที่หมู่บ้านโป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ไปดูซิว่านางแสงเดือนนางยุภาพรนั้นกลับมาที่บ้านแล้วหรือยัง
พอไปถึงเนี่ยก็พบว่านางแสงเดือนเนี่ยนั่งไกวเปรย์หลาน
อยู่ที่เพิงพักข้างร้านครับนี่นะฮะ พอนักข่าวเข้าไปหา
เห็นว่ามีกับข้าววางอยู่เป็นหน่อไม้ต้มมีน้ำพริกปลาร้าด้วยนะฮะ
นางแสงเดือนบอกว่าอาหารที่เห็นอยู่นี่เป็นมื้อแรก
ที่ได้กินหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำ และเจ้าตัวบอกว่า
ระหว่างอยู่เรือนจำเนี่ยท่องเอาไว้ตลอดว่าฉันต้องอดทน
คิดถึงสามีเอาไว้เลยเป็นหลักครับ
คิดถึงสามีคิดถึงลูกคิดถึงหลาน

จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีทนายมาประกันตัว
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นทนายคนไหนของใคร
บอกเพียงแค่ว่ามีคนใจบุญมาประกันตัวให้
แล้วก็พาขึ้นแท็กซี่พร้อมกับนางยุภาพร
โดยที่มีคนจ่ายค่ารถให้ด้วยครับ
ถึงบ้านก็ประมาณตีห้ามาเจอว่าสามีรอรับอยู่แล้ว
พอทันทีที่เจอกันก็โผล่เข้ากอด
น้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัวเลยครับด้วยความคิดถึง
แล้วบอกสั้นประโยคนี้บอกว่ากลับมาแล้วนะ
เนี่ยฮะภาพบรรยากาศตอนที่กลับมาถึงบ้านเมื่อเช้า
หลังจากนั้นก็ไปพูดคุยกันกับครอบครัว
แล้วก็ญาติพี่น้องเพราะคิดถึงทุกคนอย่างมากครับ
โดดกระโดดกอด เอาก็ดีใจก็ร้องเฮเขาจะถ้าเสียงดังเขาด่าไง เฮดังๆไม่ได้ผัวก็มาก็กอดกัน กระโดดกอดแล้วเราอะ กอดกัน คำแรกที่ผัวพูดกับเราแล้วเราพูดกับผัว กลับมาแล้วบ่ กลับมาแล้วกลับมาแล้วต่างคนต่างพูดอะไรเนี่ย จ้ะแล้วก็กอดกันไงแล้วก็ร้อง เนี่ยฮะ กลับมาแล้วกอดกันแล้วก็ร้องไห้ครับ
สาเหตุที่เธอเปิดบัญชีม้าเธอบอกว่าตอนนั้นไม่มีเงินครับ
แล้วนางเจอมาบอกว่าถ้าอยากได้เงินใช้เนี่ยไปเปิดบัญชีสิ

ส่วนสมุดบัญชีหลังจากที่เปิดแล้วนั้นเรียบ
ก็ถูกยึดไปนะครับเลยไม่รู้ว่านางเจอเอาไปทำอะไรบ้าง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างมากที่เธอจะลืมไม่ลงอย่างแน่นอน
และถ้าหากว่าใครมาว่าจ้างให้เปิดบัญชีหรือว่าทำอะไรแบบนี้อีกไม่เอาแล้วครับ
บอกเข็ดแล้วกลัวแล้วต่อให้ไม่มีเงินก็ตาม
และไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่มาติดต่อให้เปิดบัญชีเขาถึงไม่โดนตำรวจจับเหมือนกับพวกเธอบ้าง
นี่ก็เป็นคำถามที่เธอสงสัยนะฮะรอการตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ